ปิดท้ายปิดท้ายมาดีกว่านะคะ พาไปดูเสียงเพลงเพราะเพราะ
แล้วก็ลีลาเด็ดๆที่ดูขัดกับลุคเหมือนเดิม เดาสิว่าเป็นกลุ่มไหน
เป็นกลุ่มคนในเครื่องแบบไปดูเป็นเวอร์ชันสองกันค่ะ ไม่อยากจะขัดใจ
ที่มันชอบเธอ ไม่ให้ชอบเธอก็คงเป็นไปไม่ได้เพราะใจมันคิดไปไกลอยากที่จะดึงกลับแล้วจำเป็นต้องขัดใจตัวเอง
ขัดใจตัวเอง ก้มตาลงแล้วหันหลังกลับ ปลอบใจว่าไม่เป็นไร นอน
อยากจะขัดใจตัวเองที่มันชอบเธอ
ชอบเธอ จำเป็นต้องขัดใจตัวเอง
ข่มตาลงแล้วหันหลังกลับ
ปลอบใจว่าไม่เป็นไร คิดว่าเป็นความสุขเล็กๆน้อยๆไป

ค่ะ เวอร์ชันแรกอันนี้ เวอร์ชัน เวอร์ชันแรกนี่ เรียงทีละคนใช่ไหม

ตึงมีเรื่องแล้ว เออนี่ปิดท้ายนี่ปิดท้ายจำได้

ใช่นะคะ เขาก็ออกมาเป็นคลิปเวอร์ชั่นสองค่ะ เพลงเดิมเลย
แต่ว่าเป็นเวอร์ชั่นที่ mix แล้วก็มีเสียงดนตรีให้ดูแบบว่ากลมกล่อม กลมกลือะคูสติกอะไร
นี้นะ เออนะคะประสานเสียงกันด้วย
กองพันทหารอากาศโยธินกองบิน สี่สิบหก พิษณุโลกนะคะ
ก็เคยถูกอกถูกใจชาวเน็ตมาก่อนหน้านี้ คลิปยืนแถวเรียงร้องเพลง cover
ก็เป็นกิจกรรมสันทนาการของหน่วยฝึกทหารใหม่นะคะ
แต่ได้เห็นพัฒนาการของวงนี้เหมือนกับเล่นดนตรีร้องเพลงประสานเสียงเหมือนเขาฝึกนะ
เขาฝึกแล้วก็เออเพราะขึ้นเรื่อยเพราะขึ้นเรื่อย
ตอนแรกร้องอย่างเดียว ตอนนี้เริ่มมีกีตาร์เข้ามา แล้วมีไมค์มีไมค์ stand แล้วนะ
เดี๋ยวรอดูคลิปต่อไป เวอร์ชันสาม

หลังจากนี้จะเป็นยังไงพี่รอดูอยู่นะจ๊ะ
สนับสนุนการทำดีๆ แบบนี้ คลายเครียด ด้วยนะคะของเหล่าทหารกัน ค่ะ เออชอบชอบ
ครบถ้วนหวังว่าจะช่วยคลายเครียดในเช้าวันนี้ได้บ้างนะคะค่ะ
พยายามจะหาเรื่องสนุกๆเป็นสีสันมาให้คุณผู้ชมได้ติดตามกัน